วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะคะ

ตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช
เราจะย้อนกลับไปดูทั้งห้าฉบับที่ผ่านมาเลยนะคะ

ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า

ที่ถูกเผยแพร่จำนวน ห้า ฉบับ
แบ่งเป็นสามฉบับที่เป็นทางการ
และได้รับการรับรองโดยสมบูรณ์

โดยสำนักเลขาธิการมหาเทรสมาคม
ระบุว่าเป็นมติที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่อง

ประยูรรักยิ้ม พระลิขิต

สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระบุ
บิดเบือนพระพุทธธรรมคำสอนโดยกล่าวหาว่าพระไตรปิฎกบกพร่อง
ทำให้สงฆ์ที่หลงเชื่อคำบิดเบือนแตกแยกออกไปกลายเป็นสอง
มีความเข้าใจความเชื่อถือพระพุทธศาสนาตรงกันข้าม
เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาทำให้สงฆ์แตกแยกเป็นอนันตริยกรรม
มีโทษทั้งปัจจุบันและอนาคตที่หนัก ส่วนที่มิใช่เป็นการลงโทษ
แต่เป็นการกระทำที่ถูกต้อง คือต้องมอบสมบัติทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ในขณะเป็นพระให้แก่วัดทันที หลังจากที่สมเด็จพระสังฆราช
ได้มีพระลิขิตฉบับที่หนึ่งออกมาแล้วนั้น อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
กลับยังไม่ได้คืนทรัพย์สมบัติทั้งหมดแก่วัด สมเด็จพระสังฆราช
จึงมีพระลิขิตฉบับอื่นๆตามมาอีก
ฉบับที่สองวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระบุ
ไม่คิดให้มีโทษเพราะคิดในแง่ยกประโยชน์ให้ว่า
ในขั้นต้นอาจไม่ใช่มีเจตนาถือเอาสมบัติของวัดเป็นของตนจริง
แต่เมื่อถึงอย่างไรก็ไม่ยอมมอบคืนสมบัติทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะเป็นพระให้แก่วัด
แสดงชัดแจ้งว่าต้องอาบัติปราชิกต้องพ้นจากความเป็นสมณะโดยอัตโนมัติ
ต้องถูกจัดการอย่างเด็ดขาด

การโกงสมบัติผู้อื่นตั้งแต่ห้ามาศกขึ้นไปคือไม่ถึงสามร้อยบาทในปัจจุบัน
ในกรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้เห็นหรือไม่ ไม่ว่าจะมีการสั่งให้สึก
ไม่ว่าจะมีการจับศึกหรือไม่ก็ตาม
ภิกษุผู้ละเมิดพระธรรมวินัยข้อนี้ต้องอาบัติปราชิก
พ้นจากความเป็นพระโดยอัตโนมัติที่ประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร
เพื่อเตือนให้รู้โดยทั่วกันว่าผู้ต้องอาบัติปราชิกนั้น
ไม่ใช่พระในพระพุทธศาสนาเป็นเพียงผู้นำผ้ากาสาวพักไปครองเป็นพระปลอม
ฉบับที่สี่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองในกรณีเกี่ยวกับเรื่องวัดพระธรรมกาย
เราได้ทำหน้าที่ของสมเด็จพระสังฆราชสมบูรณ์ตามอำนาจแล้ว จึงไม่มีอะไรจะพูดอีก
ขณะนี้ขออนุโมทนาทุกท่านที่สนใจห่วงใยพระพุทธศาสนาแสดงความเป็นคนดีด้วยมีกตัญญูกตเวทิตาธรรม
พระลิขิตฉบับที่ห้าวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองระบุได้แจ้งให้เป็นที่ชัดเจนดีทั่วกันแล้วก่อนหน้านี้
ว่าในตำแหน่งผู้เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เพื่อเทิดทูลรักษาพระพุทธศาสนาให้พ้นถูกทำลายสมบูรณ์ดีที่สุดแล้วตามอำนาจ
ท่านกรรมการมหาเถรสมาคมทั้งหลายจะทำอย่างไรต่อไปตามความต้องการ
จะไม่มานั่งฟังรับรู้ในที่ประชุมวันนี้ที่ สิบ พฤษภาคม